หลังจากเล่นละครเรื่องใหม่ปุ๊บเจอดราม่าปั๊บทันทีเลยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องของการแสดงที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอเล่นละครแข็งไปหน่อย

เจอแบบนี้แน็ตอนิพรในฐานะอดีต
ตอนแรกก็อาจจะแบบไม่คือไม่ค่อยดี
แต่ว่าโชคดีที่เหมือนที่เหมือนแบบละครออนไปด้วยแล้วเราก็ถ่ายถ่ายไปด้วยค่ะ
เราเลยแบบรู้ว่าแบบเราแบบผิดพลาดตรงไหนเริ่มจับทางใหม่อะไรอย่างนี้
กดดันไหมหนูก็ไม่ได้กดดันค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะแบบเสียใจหรือแบบรู้สึกไม่ดี
ก็ตรงที่แบบเรารู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง
แล้วเราไม่พัฒนามากกว่าค่ะ
จูบบ่อยแฟนคลับเขาเกรงใจไหมเอ่ย
ก็ขอโทษแฟนคลับพี่ฟรีมาตรงนี้ด้วยนะคะก็อ่า
ก็เกรงใจนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นในเรื่องของงานทั้งหมดนะคะ
การที่เราจะมาโทษว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีอะ
อยากให้มองข้ามมองผ่านไปเลย
อยากให้โฟกัสแค่เขาคือตัวนางงามเอง

หนูรู้สึกว่าบางทีทัศนคติคนเรามาแตกต่างกัน
คนเรามันคิดเห็นได้หลากหลายค่ะ
แต่ว่าหนูอยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นแบบเห็นใจผู้อื่นนะคะ
อันนี้ก็ถูกของเธอนะว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรา
การที่เราไปคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ

จะเรื่องชุดเอ่ยเรื่องการจัดดอกไม้เอ่ยนะคะ

แต่เอาจริงเรื่องนี้ในมุมมองเป็นคนดูนะ
เพราะว่าติดตามละครที่แน็ตเล่นอยู่หน้ากากแก้ว

แล้วคือเธอต้องเล่นเป็นสองตัวละคร

ท้าทายอยู่เหมือนกันตัวนึงเนี่ยต้องแบบเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟันเลย

ก็เล่นเป็นแบบสาวขายของออนไลน์
ก็จะแบบว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่านางเอกเรื่องนี้ไม่สวย
แต่จริงที่บทที่รับเป็นสาวขายของออนไลน์เนี่ย
อนิพรมีการทำเขาเรียกอะไรนะศัยกรรมแต่ง
ไปทำจมูกโตะโตทำหูของใหญ่อะไรเงี้ย